จะต้องไปหาผู้โชคดี รออยู่แล้วที่สตูดิโอแจกโชคอย่ารอช้าไปกันเลย ค่ะ

นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีทองล้านของเรา และรู้ไหมเขาเอาไปทำอะไรอะฟัง
ที่ได้ทองล้านครับผมจะเอาไปปลดหนี้ธกสครับประมาณหกแสนครับ ใช้หนี้ให้ครอบครัวก่อน
อันดับที่สองก็คืออาจจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
ทำร้านเพิ่มเติมแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับ
เห็นไหมเขาพลิกชีวิต ใช้หนี้ต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว แล้วคุณน่ะรออะไร รีบส่งฝามาลุ้นโชคเลย
บาวแดงอะแจกต่อถึงสิ้นปี อย่ารีรอ เพราะผู้โชคดีทองล้านคนต่อไป อาจเป็นคุณ
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ
สักวันหนึ่งอาจจะได้เป็นแบบผม มีโชคจากคาราบาวแดง

อืม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เอาล่ะเศรษฐกิจแบบนี้เอาจริงๆนะอะไรอะไรนะก็พร้อมใจกัน
ขึ้นราคาหมดเลยอะแต่ต้องขอขอบคุณบาวแดงนะ
ที่เขายืนราคา สิบบาทเพื่อคนไทยได้ลุ้นรางวัลไปต่อยอดสร้างอาชีพกันครับ
เออมันก็ดีนะที่อะไรที่คงราคาเดิมยืนราคาเดิมได้เนี่ยมันก็ดีไงเพราะ
บางอย่างมันขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้นะคะ
หมายถึงราคาของใช่ไหมคะ หมายถึงน้ำหนักด้วยล่ะค่ะช่วงนี้กินอร่อยขึ้นเอาขึ้นเอาทำไงก็ไม่ลง คุณชิสาก็พูดมีเหตุผลนะใครก็เป็นผมเองก็
เอาเลยฮะ อืมนั่นแหละทางนั้นเลย ขึ้นความดันมันขึ้น หมายถึงหมายถึงอารมณ์หรืออะไรนะ หนอความดัน
จำแล้วผมเห็นมากับตาหลักฐาน

ผมส่องหน้าตัวเองที่กระจกของผม
ซึ่งมันเป็นกระจกแบบส่องแล้วไม่เห็นหน้าคน
เป็นกระจกแบบไม่สะท้อน
ที่บ้านคุณยังเหลือกระจกอีกเหรอดิฉันทุบออกหมดแล้วนะ
ก็ว่ากันไปความหล่อขึ้นหล่อลงมันก็
สบายใจยังไงก็เอาตามนั้นไปเลย
เออแล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซคันนี้ไป

ธยา
บอกตรงนี้เลยนะพรุ่งนี้แล้ วพรุ่งนี้แล้วกับความยิ่งใหญ่ด้านข้างของเรา นี่ไง่ทองคำมูลค่า ว่าโอ้ ยนี หนึ่งล้านบาท

โมงครึ่ง ตื่นเต้น
ใครที่ส่งมานะฝาคาราบาลแดงก็มีสิทธิ์
ฝาคันโซคูณสองก็มีสิทธิ์
ใช่แล้วเพราะว่าเขาจับจริงแจกจริงนะคะ
ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
เพียงแค่สิบบาทคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดีทองล้านแล้วนะ

เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีและ จับมือถือของคุณไว้
เผื่อคุณเป็นผู้โชคดีจะได้รับการติดต่อจากเรา

เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นผู้โชคดีบ้าง
กติกากันให้เข้าใจตั้งใจดูกติกาให้ดี
แล้วเราไปติดตามความสนุกกันต่อในตลอดข่าว กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือ
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย้ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยแล้วย้ำเลยนะว่าทองล้านครั้งต่อไปจะจับแจกในวันพรุ่งนี้แล้ว ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ